เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เรื่องของการหาคู่มันไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนแล้วเพียงคุณมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน

หลายแอปออกมาบางแอปก็เขย่า บางแอปก็ดูคนที่อยู่ใกล้เคียง ไ ปชวนคุยผมอยากจะเตือนน้องๆผู้หญิงจริงๆฮะ อืม ค่ะ
ที่อุบลราชธานีครับตำรวจไปจับผู้ชายคนนี้อายุสิบเก้าปี เขาใช้แอปหาคู่อย่างที่ผมบอกนี่แหละ คุยกันได้สักพัก แล้วก็ตามไปหาผู้หญิงถึงห้องพักแบบนี้เลย อ๋อ

แล้วผมไม่เข้าใจว่าเขาคุยกันได้ลึกซึ้งขนาดไหนนะผู้หญิงเปิดประตูให้

หมอนี้เข้าไปข่มขืนสิครับคุณผู้ ชมฮะ โอ้ โห
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่ชายอายุ สิบเก้า ปีนะครับเดินเข้าไปในหอพักแห่งหนึ่งริมถนนแจ้งสนิทตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีแล้วเคาะประตูห้องพักของหญิงสาวที่รู้จักกันผ่านแอปหาคู่
ฝ่ายหญิงเนี่ยก็เปิดประตูให้นะครับสุดท้ายก็ถูกผู้ชายคนนี้ข่มขืนในห้องเหตุเกิดขึ้นเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาครับต่อมานางสาวนิดเป็นนามสมมุตินะครับอายุสิบเก้าปี

พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงเทาทะเบียนสองกไก่ขไข่เก้าแปดแปดสี่อุบลราชธานีที่เขาขี่คันนี้แหละครับคันที่ไปก่อเหตุ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเขาพูดคุยกับนางสาวนิดผู้เสียหายเนี่ยสองถึงสามครั้ง
วันเกิดเหตุนะครับได้สอบถามที่อยู่ของนางสาวนิด
แล้วก็คุยกันอีท่าไหนไม่รู้นะ
ก็ถือวิสาสะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหานางสาวนิดที่หอพักเลยแหละ

ค่ะ เออโดยอ้างว่าผู้เสียหายเป็นคนมาเปิดประตูห้องให้
พอเข้าไปนะครับเขาก็ลงมือข่มขืนนะฮะ

ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ค่ะ

ไปหาครับ แล้วก็คุยกันแล้วก็ แล้ววันเกิดเหตุทำไง ก็ถามเขาว่าหออยู่ไหนอะไร เอ่อมาจากม่วงครับ เราเดินทางมา เรารับสารภาพเนาะว่าเราข่มขืนน้องเขาเนาะ คือเราเราเล่นแอปนี้มานานเนี่ยครับ ครับผม เอ่อมาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ เป็นแอปหาคู่แอปนัดเจอครับแอปแบบคนโสดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแอปอะไรฮะ
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงบอกว่า
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำเสร็จแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ต่อ
คือพบว่าผู้ชายคนนี้ก่อเหตุกับผู้หญิงสาวอื่นมาแล้วหลายครั้ง
ไอ้จากการใช้แอปหาคู่นี่แหละ
แล้วน้องผู้หญิงผมก็เข้าใจในส่วนหนึ่งนะ
พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยก็จะไปแจ้งความก็กลัวว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะดัง
เดี๋ยวคนอื่นจะรู้จะอับอายว่างั้นเถอะ นะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนายธนกรนี่ทำผิดนะนะครับแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
โดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดี